ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นค่ะบอกว่ามีแผนที่จะเดินทางไปที่ชุมพร
ก่อนงานแต่งงานของตัวเองห้าวันด้วยกันนะคะ
ขณะที่บอสใหญ่ของนครหลวงโปรโมชั่นเองก็วางคิวการฝึกซ้อมของเจ้าแหลมเอาไว้แล้ว
แต่ยังอุบไว้อยู่ค่ะว่าคู่ชกคนต่อไปของเจ้าแหลมจะเป็นใครค่ะ
ครั้งที่ สาม สมัยที่ สอง ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีในศึก วัน แชมเปี้ยนชิพล่าสุด
แล้วก็เล่าถึงประวัติความเป็นมาก่อนที่จะมาเป็นเจ้าแหลมศรีสะเกษอย่างทุกๆวันนี้ค่ะ
ก็บอกว่าต้องมุ่งมั่นแล้วก็อดทนพร้อมกับฝากทุกคนเลยนะคะบอกว่าท้อได้แต่ห้ามถอยเด็ดขาดค่ะ
ขณะที่เสี่ยหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์นะคะโปรโมเตอร์ผู้ที่ปลุกปั้นเจ้าแหลมก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่า
ไฟล์ต่อไปยังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ทั้งหมด
ถ้ามีความชัดเจนก็จะแจ้งให้แฟนมวยทุกคนได้ทราบกันค่ะ
ขณะเดียวกันเจ้าแหลมก็ได้บอกนะคะว่าหลังจากแต่งงานเสร็จค่ะก็เตรียมที่จะฝึกซ้อมต่อทันทีนะคะ
ก่อนที่จะเดินทางวันที่ หก หรือ เจ็ด เพื่อเตรียมงานแต่งงานในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนตามกำหนด
ก็คุยกับทีมงานก็รอรอแต่งงานเสร็จครับผมแล้วก็ เข้าเก็บตัวซ้อม เข้าค่ายครับผม
แล้วก็ซ้อมแล้วก็ยังยังไม่รู้ว่าจะต่อยไฟล์วันที่เท่าไหร่ครับผม วันที่ ยี่สิบแปด ครับผม
แล้วก็ วันที่สิบเอ็ด พฤศจิกาครับผม

วันที่สิบเอ็ดนี้ก็จะมีงานตอนเช้าผูกแขนครับผม
แล้วก็มีตอนเย็น กินโต๊ะจีนครับผม